ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด

ต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในเกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต

ที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับและครอบครัวที่จะมาต่อชีวิตในวันนี้นะครับ
เดินทางมาจากจังหวัดกรสินครับ
ลูกสาวคนโตของครอบครัวเสียสละอนาคตของตัวเอง
ออกมาทำงานดูแลครอบครัวตั้งแต่อายุสิบสี่ปี
เพราะแม่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง
พ่อเป็นต่อมน้ำลายโตที่อาจจะพัฒนาเป็นมะเร็งได้เช่นกัน
แล้วยังมีน้องเล็กอีกที่ต้องดูแล
เขาจึงเป็นผู้ที่เสียสละไปชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันเลยครับ
หนูต้องออกจากโรงเรียนกลางคัน
ทั้งๆที่อีกไม่เท่าไหร่หนูก็จะจบมสองแล้ว
มาจะกับเมืองดูแล
หนูก็อยากกลับไปเรียนเหมือนกับน้องๆนี่แหละ

เพราะว่าพ่อกับแม่หนูป่วยหนัก
ไม่สามารถหาเงินได้เหมือนแต่ก่อน
หนูก็เลยต้องออกจากโรงเรียนมาเพื่อที่จะมาดูแลพ่อกับแม่แล้วก็ช่วยพ่อกับแม่ทำงาน
ที่บ้านหนูมีกันอยู่ห้าคนค่ะ มีหนู มีพ่อ มีแม่ มีน้องสาวแล้วก็น้องชายอีกสองคนค่ะ
แต่ก่อนพ่อหนูทำอาชีพขายปลาดุกย่างค่ะ ส่วนแม่ทำอาชีพขายขนม
เมื่อสามปีที่แล้วแม่หนูไปตรวจพบว่าตัวเองเป็นโรคมะเร็งเต้านมค่ะ
ช็อกค่ะ ก็รู้สึกว่าคนเป็นมะเร็งทุกคนจะต้องตาย
แล้วเราก็คิดว่าห่วงลูก
ถ้าวันหนึ่งไม่มีเราแล้วลูกจะอยู่ยังไง
เวลาไปรักษาไปคีโมไปฉายแสงค่ะ สามีก็ต้องหยุดค้าขาย
แล้วก็ต้องพาไปค่ะทุกครั้งค่ะตลอด
แล้วเงินในบ้านก็ไม่พอใช้จากที่ไม่เคยมีหนี้มีสินพ่อก็ไปกู้หนี้ยืมสินเขามา

เอามาเป็นค่าเทอมพวกหนูด้วย
เวลาที่หนูไปเรียนหนูก็เป็นห่วงแม่
กลัวว่าแม่จะกินข้าวกินน้ำหรือยัง
กลัวว่าจะมีใครดูแลแม่หรือเปล่า
ตัวเขาก็เลยเกิดอาการเครียดค่ะ
ก็เลยไม่อยากเรียนหนังสือแล้ว

หนูจะได้ช่วยพาแม่ไปหาหมอ
จนพ่อได้กลับไปขายของเหมือนเดิม
แทนที่แม่จะดูแลลูกกลับกลายเป็นว่า
บแต่เขาต้องออกจากโรงเรียน มาช่วยครอบครัว แทนที่เขาจะได้เป็นอย่างที่เขาหวังไว้เขาก็ไม่ได้เป็น พอพี่เต๋าออกจากโรงเรียนก็มีคนมาดูถูกพี่เต๋าว่า เกเรติดยาบ้างไม่อยาก
เรียนบ้าง มันโดนเพื่อนล้อตลอดเลยมาหาว่าเรามันบ้านยากจนครับ
ขายของอยู่มันร้อนแล้วผมกลับบ้านมาตัวเองเหมือนกับป่วยแล้วเลือดมันระเบิด

แล้วเพราะเลือดมันไปทับหัวใจตัวเอง
ตัวเองก็นึกถึงครอบครัวอยู่ตลอดเวลา
พอไปพบแพทย์แพทย์ก็บอกว่า
อาจจะเป็นมะเร็งต่อมน้ำลายค่ะ

ก็มาเจอนิ่วในถุงน้ำดีอีกสามก้อนค่ะ

มีอะไรมาบาดใจเราอีกรอบนึงค่ะ
ทำให้ลูกยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีกค่ะ
แล้วก็ทำให้แม่ปวดท้องอยู่บ่อยๆค่ะ
พอพ่อกับแม่หนูไม่สามารถทำงานได้
เหมือนแต่ก่อนหนูก็เลยต้องทำงานหนักมากขึ้น
แต่ไปสมัครงานที่ไหนหรือไปทำงานที่ไหน
เขาก็ไม่รับเพราะว่า หนูไม่มีวุฒิ
มสาม แล้วก็อายุหนูก็ยังไม่ถึงสิบแปดปี
ก็เลยต้องไปช่วยอาทำหมูทอดหมูนึ่งข้าวเหนียว
ให้อาที่กระทุ่มแบนค่ะ
เพื่อที่จะเอาเงินมาให้แม่ค่ะ
ก็จะไปเตรียมของให้เขาทำของให้เขา

ฉีกหมู หมักหมู ตากแดด
ล้างของนึ่งข้าวเหนียว

จากที่ว่าเขาเป็นเด็กที่ไม่เคยห่างอกแม่เลย
ตั้งแต่เกิดมาอยู่กับแม่ตลอด
แต่วิกฤตครั้งนี้ทำให้ลูกต้องจากไปค่ะ
จากครอบครัวที่เคยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา

เป็นห่วงเขาเขาเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว

ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงบ้าง

เวลาที่หนูไปทำงานอยู่ที่กระทุ่มแบนคนเดียว
หนูก็คิดถึงพ่อกับแม่

บางทีก็อยากกลับมาบ้าน
แต่ว่า ภาระมันเยอะก็เลยไม่คิดว่า
ถ้ากลับมาก็เป็นภาระให้ครอบครัวอีกก็เลยคิดว่าอยู่คอยหาเงินให้ครอบ
อบครัวจะดีกว่า บางครั้งก็จะโทรมาถามว่าแม่ไปหาหมอวันไหนวันที่เท่าไหร่
แม่สู้นะ หนูอยู่เคียงข้างแม่ตลอด
ถึงหนูจะอยู่ไกลแต่ใจหนูก็อยู่ข้างแม่
ก็จะถามเขาว่าลำบากไหมลูก
ถ้าลำบากก็กลับบ้านเรา
เขาก็บอกว่าไม่เท่าไหร่แม่หนูทนได้
ถ้าหนูจะกลับหนูก็ต้องมีตังค์ให้แม่
เพราะว่าถ้าหนูท้อคนนึง ที่บ้านก็จะลำบาก

หนูก็อยากเงินไปรักษาพ่อกับแม่ให้หายจากโรคร้าย
แล้วถ้าเกิดเงินพอที่จะส่งเสียน้องเรียนอีก
หนูก็อยากส่งเสียน้องให้เรียนต่อไปสูง
จะได้ไม่โดนคนอื่นดูถูกเหมือนที่เป็นมา
แล้วหนูก็ยังอยากจะส่งตัวเองเรียน
ให้กลับไปเรียนได้เหมือนคนอื่นเขาจะได้มีอนาคต เขียนคำห้ามท้
ไว้เตือนใจฝัน สายเลือดความมุ่งมั่น จากแม่นั้นยังมีมากพ อ เวลา เขาพาไปหาหมอก็จะผ่านวิทยาลัยขอนแก่น
เขาจะพูดว่าแม่หนูอยากกลับไปเรียนหนูอยากมาเรียนที่นี่
แต่วันนี้ขอทำหน้าที่ลูกที่ดีก่อน
แม่ยังสู้ไหว แม้เมืองไกลใจร้ายต่อ
ความฝันที่เราเฝ้ารอ ลูกขอ
อนาคตของเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่งนะครับ

แล้วก็ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างจากบ้านมาไกล
เพื่อที่จะแสดงความกระตันอยู่
มุ่งมานะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อครอบครัวของเขา
และวันนี้เขามาขอโอกาสบนเวทีแห่งนี้ครับ
น้องเต๋าจากจังหวัดกรสินครับ

ด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็เลยต้องทิ้งบ้านมาใช่ไหมลูก

เพราะว่าอยากหาเงินให้พ่อกับแม่
เลยต้องจากพ่อกับแม่มาเพื่อที่จะไปทำงานต่อที่อื่น
ออกจากโรงเรียนตั้งแต่มสอง

อะไรทำให้คิดว่าต้องออกจากโรงเรียนแล้วก็มาดูแลแม่

เสียดายค่ะเสียดายมากด้วย
หนูอยากเรียนต่อให้จบเพราะว่ามันปลายเทอมแล้ว
แต่ว่าถ้าหนูเรียนต่อหนูก็จะเป็นภาระของพ่อกับแม่
หนูเลยคิดว่า หนูออกมาเพื่อที่จะให้ พ่อเนี่ยกลับไปขายของ

หนูจะรับหน้าที่ดูแลพ่อแม่เอง
พ่อแม่มีคนเดียวค่ะ โรงเรียนมีอีกตั้งหลายโรงเรียน

เต๋าจริงแล้วหนูเรียนได้เรียนดีไหมลูกเกรดเฉลี่ยได้เท่าไหร่
แล้วตอนที่ หนูตัดสินใจว่าจะออกจากโรงเรียนเนี่ย เพื่อที่จะมาดูแลแม่เนี่ย

ปรึกษาทุกคนเลยค่ะ ทุกคนก็ไม่ให้ออกค่ะ ไม่อยากให้ออกเพราะว่าเสียดายผลการเรียน
เสียดายเวลาที่จะจบ แม่ห้ามค่ะพ่อห้าม
แต่หนูมานึกถึงพ่อกับแม่แล้วหนูก็เลยต้องออกดีกว่า
เป็นรวมสิ่งที่ดูก็เถอะ
ช่วงที่แม่ป่วยแล้วก็ที่ต้องออกจากโรงเรียนเนี่ยหนูทำอะไรบ้างลูกตรงช่วงนั้น
หนูช่วยแม่ไปกอกเกลือค่ะ ส่วนน้องก็จะรับผิดชอบงานบ้านต่อๆกันไป

เบื่อลูก

เป็นเหมือนหัวสิวครับผม
หมอเขาบอกว่าผมเป็นต่อมน้ำลาย
แล้วหมอบอกว่าต้องรักษายังไงครับพ่อ?
หมอเขาบอกว่าเขาจะผ่า
แต่มันยังผ่าไม่ได้มันไปทับเส้นเลือดใหญ่
ทับเส้นเลือดใหญ่ด้วย ครับเนี่ยครับ ต้องรออีก
ที่มันยาวลงมานี่เลยอะ ครับผม
ในฐานะที่พ่อเคยเป็นหัวหน้าครอบครัว
แล้วเคยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้กับครอบครัว
แต่ตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้แล้ว ทำอะไรไม่ได้เลย
เพราะว่ามันล้างคอไปหมดแล้ว
แล้วยิ่งมารู้ด้วยว่าหน้าที่หลักของลูกสาวคนนี้
ก็คือกลายมาเป็นหัวหน้าครอบครัวพ่อรู้สึกยังไงครับ
เสียใจมากครับเพราะว่าลูกสาวเนี่ยผมก็รักมาก
เป็นคนโต เขาไม่ได้เรียนเหมือนกับว่า
เขาหมดอะไรเลยทุกอย่างในการเรียนของเขาอะ
ผมเคยแบบตั้งชีวิตกับตัวเองว่าจะให้ลูกเรียนสูง

ผมเสียใจมากที่ผมทำให้ลูกไม่ได้
มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อไหมลูก

หนูก็จะดูแลพ่อให้ดีกว่านี้อีกด้วย
ส่วนคุณแม่ แม่น้อย แม่มาตรวจเจอมะเร็งนี่ เมื่อปีไหนครับ?

เจอปลายปีห้าแปดค่ะ แล้วก็ต้นปีห้าเก้าหมอก็เริ่มรักษา
คือหมอบอกว่าแม่เป็นมะเร็งตรงเต้านม

แต่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นกลับมีโรคร้ายเข้ามา

เมื่อปลายปีที่ผ่านมาค่ะ

เพื่อจะหาว่ามะเร็งมันกระจายไปตรงไหนบ้าง

นิ่วในถุงน้ำดีอีกสามก้อนค่ะ

เพราะว่ามันจะไปดันถุงน้ำดีแตก
แล้วมันจะกลายเป็นมะเร็งในถุงน้ำดีได้อีก

เพราะว่าลูกสองคนก็ต้องไปโรงเรียน

เรียนชั้นไหนแล้วลูก มสองค่ะ
เสียงในภาพชีวิตนั้นด้วยเป็นเสียงของน้ำตาล
ค่ะ หนูเป็นนักร้องโรงเรียนด้วยค่ะ
ดีแล้วลูกเอาเก็บไว้อีกอาชีพหนึ่งนะ

เสียงเราสามารถหาเงินได้

เห็นบอกว่ากลับจากโรงเรียนสองคนพี่น้อง
หนูไม่ได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนเลยเหรอลูก
แม่กรอกเกลืออีกเหมือนกัน เห็นบอกมีเพื่อนล้อด้วยเหรอ เพื่อนล้อว่ายังไง ครับ ครับ เพื่อนบ
ว่าบ้านเรายากจนครับเพื่อนบอกว่าบ้านยากจนที่สุดในโรงเรียนแล้วครับ เราเลือกเกิดไม่ได้นะลูก
จำไว้นะ ถึงหนูจะจนแต่ตอนนี้หนูได้เรียนหนังสือ พี่สาวของหนูคนนี้ เขาเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเห็นไหมลูก ให้หนูได้เรียนกัน
ตอนนี้นะครับจากจังหวัดกาลสินเมื่อ คุณพ่อป่วยคุณพ่อก็กลับมาอยู่ที่กาลสินแล้ว
มาอยู่กับคุณแม่ ก็คืออยู่ด้วยกันเนี่ยห้าชีวิตก็จะมีคุณยายด้วยอีกหนึ่งคนในบ้านหลังนั้น
แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นเด็กผู้หญิงคนนี้ก็เลยต้องเสียสละตัวเอง
มาไกลจากบ้านมาจากกรสินมามาอยู่ที่กระทุ่มแบน

ที่บ้านของอาขายข้าวเหนียวหมูฝอยค่ะ
คือไปหั่นหมูหมักหมู ฉีกหมูทอดหมูนึ่งข้าวเหนียวคือ
ของให้เขาเพื่อที่วันต่อไปเขาจะได้ขายของได้

ก็คือของเยอะก็ได้เงินเยอะถ้าของน้อยก็ได้เงินน้อย
ถ้าตกเฉลี่ยแล้วก็วันละร้อยกว่าบาท
ก็เดือนละสามพันหนูส่งให้ทางบ้านเท่าไหร่ลูก
ส่งให้สองพันถึงสองพันห้าค่ะ
และส่วนที่เหลือก็เก็บไว้ซื้อข้าวของที่จำเป็นเวลาใช้เวลากินบ้าง

และตอนนี้เห็นบอกว่าหนูได้มีโอกาสกลับไปเรียนหนังสือเหรอลูก

ทิ้งเรื่องโรงเรียนไปนานไหมลูกกว่าจะมาต่อกรสน.
ประมาณแปดเดือนได้ค่ะ
พอรู้ว่าที่บ้านรับสมัครเรียนก็เลยรับสมัครเรียนกศน.
ก็เลยอายุครบเกณฑ์แล้วก็เลยมาสมัครเรียนเลยค่ะ
เดือนกันยานี้ก็จะรับวุฒิมสามนะคะ

จะได้ดูแลดีๆดูแบบ ดูแลให้ดีกว่านี้

และทุกคนในครอบครัวด้วยนะครับ

มาเกมต่อชีวิตวันนี้ใครเป็นคนสมัครมา ลูกเต๋า หนูค่ะ
หนูอยากเอาเงินไปรักษาพ่อกับแม่ค่ะ พ่อกับแม่จะได้หายไหนๆ
เพราะว่ายังไงพ่อก็ต้องผ่าตัดมันก็ต้องใช้เงิน แม่ก็จะต้องผ่าตัดก็ต้องใช้เงิน
น้องจะเรียนก็ต้องใช้เงินหนูเลยคิดว่าหนูติดต่อมารายการนี้เพื่อหนู
ดวงดีโชคดีก็ได้อาจจะได้เงินกลับไปดูแลพ่อแม่ดูแลน้อง
ขอให้โชคดีนะลูก วิกฤตของครอบครัวของน้องลูกเต๋าในวันนี้นั่นก็คือ
อยากจะได้เงินจำนวนนึงเพื่อไปรักษาคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าแม่น้อยและรวมทั้งคุณพ่อเอกนะครับ
ก็จะต้องรับการผ่าตัดอย่างเร่งด่วน วันนี้พี่และทีมงานทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับ
ขอบคุณมากนะที่มาขอโอกาสบนเวทีแห่งนี้
คุณผู้ชมครับจากชีวิตของเด็กสาวคนหนึ่งซึ่งเสียสละโอกาสของตัวเองทางด้านการศึกษา
เพื่อให้ครอบครัวรวมทั้งบุพการีของเขาจะได้มีชีวิตที่ยืนยาว
เต๋าจึงตัดสินใจสมัครมายังเกมต่อชีวิตวันนี้ เรามาเอาใจช่วยน้องเต๋ากันว่า
จะสามารถตอบคำถามได้ครบสี่ข้อไหมในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตครับ
อนุสวรีพญาชัยสุนทร มือขวาถืออะไร
คิดว่าตอบได้ค่ะเพราะว่าอ่านข้อมูลจังหวัดกาฬสินธุ์มา
แล้วพอดีคำถามก็มาตรงกับสิ่งที่อ่านไว้เจอพอดีค่ะ

หนูยืนยันด้วยเหรอลูก ยืนยันตะแคงยันนอนยันเลยค่ะ